คุณผู้ชมคะคัดเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้
เรายังคงไม่รู้นะว่าใครจะได้ไป
แต่ว่าที่รู้คือยังคงใช้กติกาเหมือนปี สองพันห้า

ติดตามได้จากคู่มือการเลือกตั้งค่ะ

ในระหว่าง ห้า ปีแรกของรัฐสภาชุดแรกนี้
มติเห็นชอบแต่งตั้งบุคคลใดเป็นนายกรัฐมนตรี
ให้กระทำในที่ประชุมร่วมรัฐสภา
และต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา
ซึ่งคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสองสภารวมกัน

สวมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน
สองสภารวมกันเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
กึ่งหนึ่งก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คนครับ
ดังนั้นคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งจากสองสภารวมกันก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก คนขึ้นไป
แล้วการเสนอโหวตนายกเนี่ยมาด้วยช่องทางใดบ้างนะ
ข้อที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีจากบัญชีพรรค
อย่างที่สองนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีพัก
ซึ่งรัฐธรรมนูลเขียนเปิดช่องให้สมาชิกสองสภา
เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากบุคคลนอกบัญชีพรรคได้ครับ
ซึ่งกระบวนการโหวตนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีพัก
ก็ใช้เสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก คนขึ้นไปก็ได้เป็นนายกครับ
กติกาโหวตนายกชัดเจนว่าใครจะมาเป็นนายก
ก็ต้องได้เสียงสนับสนุนจากวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ เสียง
ซึ่งสวคัดเลือกโดยคสช.
ใครกุมเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนได้

มีโอกาสจะเข้าใกล้เส้นชัยได้เป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่า